พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวเมียนมา
ร่วมกันแห่ผ้าขึ้นธาตุในวันมาฆบูชา
โดยที่วัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงในอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
พุทธศาสนิกชนนักเรียนนักศึกษาและชาวเมียนมากว่า สามร้อย คน
โดยมีการตั้งขบวนแห่ผ้าในบริเวณวัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวง
จากนั้นได้เวียนรอบพระอุโบสถสามรอบ
ขบวนแห่ผ้าขึ้นธาตุจะมีการยืนแถวเรียงเป็นริ้วขบวน
ยาวไปตามความยาวของผืนผ้า
ซึ่งปีนี้ผ้าเนี่ยยาวกว่า สองร้อย เมตร
โดยมีชาวบ้านทูลชูภาพพระปะตะไว้เหนือศีรษะ
เพราะเชื่อว่าผ้าพระประตะเป็นเครื่องสักการะพระพุทธเจ้า
จากนั้นร่วมกันนำผ้าบริวารและผ้าพระปะตะขึ้นห่ม

การถวายผ้าขึ้นธาตุทำเพื่อเป็นพุทธบูชา

ที่จะบูชาองค์พระบรมธาตุเจดีย์
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ซึ่งปีนี้ทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่ชุดขาว
มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก